หญิงคนนี้นะเธอโดนกัดจนหน้าเวอะเลยอะ

คนแล้วคนที่กัดเธอเนี่ย
คือใครรู้ไหมเป็นอดีตแฟน

และนี่เอาให้ดูหลังจากโดนกัดแล้วคุณ

แล้วเนี่ยตรงปากเบ้าตาก็เขียว
นี่คือโดนโดนฟันของคนอะ
ตรงแก้มเป็นรอยกัดรอยฟันชัดเจนเลยนะคุณนะ
ใช่แล้วเรื่องนี้ร้องคุณกันจอมพลังเลยนะ
นี่คือความรุนแรงหนึ่งที่มันเกิดขึ้น
ในครอบครัวใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเราขอเรียกว่าคุณเอละกัน
คุณเอเนี่ยโดนนายเอกนายเอกเป็นอดีตแฟนหนุ่มกัดหน้า
แล้วไม่ใช่แค่หน้านะนิ้วของเธอก็โดนเหมือนกันเป็นรอยเขียวรอยช้ำเลยค่ะ
เธอบอกว่าหน้าเธอแบบนี้จากเดิมมาดูสิ
ภาพซ้ายเป็นผู้หญิงหน้าสวย
พอเป็นแบบนี้แล้วเธอกลับไปทำงานเหมือนเดิมไม่ได้เลยนะ
แล้วเธอก็เลยต้องการความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
แจ้งความไปแล้วไงแต่คดีไม่คืบหน้า
ดังนั้นเมื่อตอนสายที่ผ่านมาเนี่ยนะทางฝั่งคุณกันจอมพลังเนี่ย
ก็เลยพาทางคุณเอเนี่ยนะไปตามความคืบหน้าที่สภ.พานทอง
เธอเล่าแบบนี้ กับอดีตแฟนเนี่ยนะ

แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือสองทุ่มเมื่อวันที่สองมกรา
ตัวนายเอกชวนเธอไปดื่มเหล้าที่บ้านเช่าที่พานทองชนบุรี
ทีนี้ตัวเธอปฏิเสธเอกก็ไม่พอใจสิ
ผลักเธอไปในห้องน้ำเอามือนะบีบคอกัดที่หน้า
กัดตรงเบ้าตาเลือดมันก็ไหลไง
แล้วตอนนั้นฝ่ายหญิงบอกว่าโอ้โหท่าทางของฝ่ายชายดูสะใจที่ได้ทำเธอแบบนี้
ตกใจนะพยายามรีบขอโทษนายเอกก่อนเลย
อยากให้นายเอกใจเย็นลงแล้วก็ให้เขาพาไปโรงพยาบาล
ทีนี้ตอนที่กำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาล
เอกใช้วิธีข่มขู่เธอวิธีไหนรู้ไหม
วีดีโอคอลค่ะหาตำรวจระดับสารวัตร
แล้วมีการอ้างด้วยว่าเป็นญาติกัน
ปลายสายเนี่ยนะเขาเห็นหน้าของผู้หญิงแล้วแหละ

แต่คือตำรวจก็ดูไม่ได้แบบไม่ได้เร่งรีบจะให้การช่วยเหลือค่ะครับ

ก่อนหน้าวันที่เจ็ดธันวาปีที่แล้วเนี่ย

แล้วรอยที่จมูกที่คุณผู้ชมเห็นไอ้รอบนั้นนะคะคือ

เพราะว่าอยู่ที่บ้านของตำรวจที่เป็นญาติกับฝ่ายชายฝ่ายนายเอกนั่นแหละ
โอ้โหรอบนี้นี่เธอบอกว่าเธอไม่ไหวแล้วอะ
ก็เลยแจ้งความที่สพพานทองนะคะ

เขาเข้าใจคิดว่าหนูจะกลับพัทยาอะไรอย่างนี้

แล้วก็นั่นแหละค่ะก็คือแบบโมโหอะไรอย่างนี้

แล้วก็เหมือนบังคับให้หนูพูดประมาณว่า
มึงจะไปทำงานใช่ไหมอะไรอย่างนี้

พอหนูพูดปุ๊บเขาก็บีบคอหนูแล้วก็

นอกจากกัดมีทำร้ายร่างกายอย่างอื่นไม่เลยค่ะ

คือมีแค่บีบคอแล้วก็กัดอย่างเดียวค่ะ
หนูอยากให้เขาแบบว่า
เขาแบบ สำนึกตัวเองอะค่ะพี่
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิด

คืออยากให้มันเป็นบทเรียนกับเขาบ้าง
ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรกับใครก็ได้

มันเป็นเรื่องแค่นิดเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันทำกับหนูแบบรุนแรงมากค่ะ
ปกติเห็นข่าวกัดหน้าเวอะมีแต่ข่าวหมา
และอันนี้คุณผู้ชมทำไมถึงทำแบบนี้

เขาเหมือนกับเป็นคนมีอิทธิพล
เก็บเงินกู้รู้จักกับตำรวจในพื้นที่

ดังนั้นเราเลยต้องไปถามรองผู้กำกับที่สพพันทองหน่อย

ท่านก็บอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายมาแจ้งความเนี่ย

คือถ้าเกิดว่าภายในยี่สิบวันยังมีแผลอยู่

ไปขอใบรับรองแพทย์เพิ่มเติมได้
แล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการไกล่เกลี่ย
เลยถามไงว่าเอ๊ะรองผู้กำกับคะ
ที่ฝ่ายผู้เสียหายเขากังวลกังวลเนี่ย
ว่าฝ่ายชายเนี่ยรู้จักกับตำรวจยศใหญ่
รองผู้กำกับบอกนี้อ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงมันไม่มีผลกับสำนวนคดี ตำรวจจะรู้จักใครหรือ มีปัญหาอะไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสำนวนนะครับถ้าหากว่าทาง พยานหลักฐานชี้ไปทางใดนะครับเราก็ให้ความยุติธรรม
ดำเนินคดีไปตามนั้นเลยครับผมเป็นหัวหน้างานสอบสวนนะครับถ้าหากว่าผู้เสียหายไม่ไม่สบายใจไม่มั่นใจมาพบหัวหน้างานได้นะครับท่านผู้กำกับ

ว่าให้ ดูแลความยุติธรรมให้ทั้งสองฝ่าย
นี่บอกแล้วผมเป็นหัวหน้างานสืบสวนนะครับ
เอาตำแหน่งเอายศเป็นประกัน
เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรมาหาผมได้

เรื่องนี้มันเป็นความรุนแรงในครอบครัวนะ

เรื่องผัวเมียทะเลาะกันเออปล่อยไปเถอะ

ถ้าเกิดเห็นแบบนี้ต้องรีบประสาน
ประสานพมจังหวัดก็ได้ให้มาช่วยเหลือ